ประเด็นของกรกตยังไม่หมดสิ้นไปค่ะ
การเลือกตั้งครั้งนี้เหมือนคนลืมไปแล้วนะว่า

ตอนนี้คนเพ่งเล็งกรกตโดยเฉพาะเหล่าคนรุ่นใหม่

เรื่องหีบก็ดีเรื่องบัตรก็ดี

เพราะฉะนั้นมีกลุ่มนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวร

บอกว่าขอล่ารายชื่อถอดถอนกรกตตามสิทธิ์ในรัฐธรรมนูลค่ะ
กลุ่มนิสิตรักประชาธิปไตยของมหาวิทยาลัยนเรศวร

นิสิตทั่วไปมาเขียนบรรยาย
ใช้คำว่าบรรยายนะแปลว่ามากกว่าหนึ่งบรรทัศน์แน่นอน
บรรยายถึงความคิดเห็นในหัวข้อ
คุณอยากเห็นอะไรหลังจากการเลือกตั้ง
เพื่อถอดถอนกรกตนั่นเอง

ที่ว่าคุณอยากจะบรรยายในรูปแบบไหน

ก็จะนำความคิดเห็นและรายชื่อที่ได้ทั้งหมดเหล่านี้
มาให้กลุ่มล่ารายชื่อในกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งนิสิตส่วนใหญ่ที่มาร่วมแสดงความคิดเห็น

ก็บอกว่าอยากที่จะให้กรกตมีความโปร่งใส
ยุติธรรมแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะ

การทำงานของกรกตหนักมาก

ถ้าพูดตรงตั้งแต่สิบเจ็ดมีนาคมแล้วล่ะมั้ง

นี่แหละคือสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเกี่ยวกับบัตรลงคะแนนที่เพิ่มขึ้นกว่า สี่ ล้านใบ
ที่กรกตแถลงมานะคะ
สิ่งที่แปลกก็คือคำว่าบัตรเขย่งมันคืออะไร
หลายคนงงพยายามหาคำอธิบาย

เฉพาะท่อนเขย่งปลายเท้ามาแล้วเขียนว่าบัตร

คือหลายคนก็งงเพราะไม่เคยได้ยินกันมาก่อนจริงอะนะคะ
อธิบายให้เข้าใจง่ายตามภาพที่เห็นแล้วกันนะ
เพราะกรกตเองก็ได้ออกมาชี้แจงเหมือนกัน

ตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์กับตัวเลขของบัตรที่ถูกใช้ออกไป

คือกรกตเขาออกมาแถลงใช่ไหมคะว่า
มีผู้มาใช้สิทธิ์ สามสิบแปดล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
บัตรที่ใช้ทั้งส่วนที่ลงคะแนนถูกต้อง

คือบัตรที่ถูกฉีกออกไปจากหน่วยแต่ละหน่วยทั้งหมดรวมกันแล้ว
ดล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบหกใบคุณผู้ชมดูตัวเลขสามตัวท้าย
บัตรที่ใช้มันกลายเป็นน้อยกว่าจำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์

เออทำไมบัตรที่ใช้มันถึงน้อยกว่า
คนมาเกินไปเก้าคนแล้วไม่ได้บัตรเหรอคะ?

แล้วทำไมคะแนนเสียงมันถึงกลายเป็นจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เกินไปเก้าคนอีก
กตเขาบอกนะคะว่าอ๋อ อธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายแบบนี้ ว่ายังไง

มีนัดต่อมีธุระต่อมีประชุมสำคัญต่อ
มีอะไรก็แล้วแต่ต่อที่มันรอไม่ได้แล้ว

เลยทำให้ต้องออกจากแถวที่ต่อคิวลงคะแนนไว้
ตัดสินใจสละสิทธิ์ไม่รับบัตรเลือกตั้งไปลงคะแนน
ก็เลยทำให้ตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์เกินจากบัตรที่มีจริงไปเก้าคน
คือมันมีขั้นตอนแบบนี้เนาะตอนที่เราไปเข้าครูหาใช่ไหม
ลองนึกภาพตามเนอะพอไปถึงเสร็จปุ๊บ
เราไปที่บอร์ดก่อนดูว่าเอ๊ะมีใครเป็นใครเป็นใครบ้าง
แล้วก็ดูลำดับที่ตัวเองว่าเราอยู่เขตไหนลำดับที่เท่าไหร่
พอเจอเสร็จปุ๊บทำยังไง ก็เดินไปตรวจสอบรายชื่อกับเจ้าหน้าที่ที่โต๊ะ
ถูกต้องพอตรวจสอบเขาก็จะถามแล้วว่าลำดับที่เท่าไร
แล้วก็บอกสมมุติสามสิบสี่ค่ะเขาก็จะเปิดไปสามสิบสี่เจอแล้วเขาจะยื่นมา
ว่าเซ็นชื่อพอเซ็นเสร็จปุ๊บเขาจะเปิดกองบัตรเลือกตั้ง
แล้วก็จะให้เราเซ็นชื่อที่หัวมุมถูกไหมคะเซ็นชื่อรับบัตร
พอเซ็นชื่อเสร็จปุ๊บฉีกบัตรส่งให้เราครับไอ้การฉีกบัตรส่งให้เราเนี่ย
แปลว่านั่นคือจำนวนบัตรที่ถูกใช้ออกไปแล้วถูกไหม
แต่แต่บางหน่วยอย่างหมวดที่ผมไปเนี่ยมันจะมีสองแถว
แถวแรกคือให้เราไปตรวจสอบรายชื่อเสร็จปุ๊บแล้วต้องไปต่อแถว
เพื่อไปเอาบัตรเลือกตั้งอีกข้างเพราะว่าคนเยอะ
อาจจะเป็นขั้นตอนนี้คือตรวจสอบเสร็จปุ๊บเซ็นชื่อเสร็จปุ๊บ
ต่อแถวเอาบัตรแล้วมันนานมันยาวก็ไม่เอาบัตรแล้วกันออกไปเลย
แต่คือเป็นการเซ็นชื่อแล้วว่าเราเป็นผู้ไปใช้สิทธิ์แต่ว่าไม่ได้เอาบัตรไป

ก็เลยทำให้อาจจะทำให้จำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์เยอะ
แต่บัตรไม่ถึงก็คือขาดไปเก้าใบ

ไปเก้าใบอาจจะเป็นในขั้นตอนนี้หรือเปล่า

เรื่องนี้ทางด้านของอดีตกรกตนะคุณสดศรีก็ออกมาพูดเหมือนกันบอกว่า

มีมีเหมือนกันในอดีตบัตรเขย่งถามว่ามีไหมมีค่ะ
ไม่ใช่คำใหม่อะไรที่มันถูกคิดค้นขึ้นมามันเคยมี
เพียงแต่ว่าการใช้คำว่าบัตรเขย่งเลยประชาชนอาจจะไม่เข้าใจก็ควรจะพูดให้ชัดเจนว่า
จำนวนบัตรที่ถูกใช้ออกไปกับจำนวนคนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ตรงกัน
แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าไม่ใช่การอธิบายว่าบัตรเขย่งคืออะไร
ประเด็นสำคัญก็คือต้องชี้แจงให้ได้ว่าไอ้เก้าใบที่หายไป
หายไปจากอะไรบ้าง ถูกต้อง
เพราะว่าในอดีตที่เคยเกิดเคสแบบนี้เขาตอบได้ว่าเคยมีผู้หญิงคนนึงนะมาเอาบัตรไปแบบนี้
แล้วก็เข้าไปในครูหาด้วยเหมือนทำเป็นเหมือนกาแล้วก็พับบัตรแต่ไม่ห่อนลงในหีบ
ใส่กระเป๋ากางเกงออกไปอะไรแบบนี้แต่คือเจ้าหน้าที่เขาเห็น
เพราะฉะนั้นเก้าใบนี้ไม่ใช่อธิบายความหมายชี้แจงว่าไปที่ไหนอย่างไร
มันมันเกิดได้หลายเหตุผลในส่วนของบัตรเขย่งเพราะว่าบางทีลงชื่อแล้วไปต่อแถวปุ๊บแถวยาวไม่เอาบัตรก็ออกไปก็ได้
หรือลงชื่อแล้วเข้าไปกาแล้วแล้วไม่เอาบัตรใส่หีบแล้วเอาบัตรออกไปก็เป็นไปได้
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของบัตรเขย่งซึ่งคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้แล้วก็งงว่าทำไมมันถึงเกิดบัตรเขย่งขึ้นมา
แล้วทำไมตัวเลขมันถึงไม่ตรงกันมันก็เป็นคำถามที่สังคมต้องการจะรู้
คือครั้งนี้อย่างที่บอกค่ะทุกอย่างใหม่หมดเลยระบบการเลือกตั้งก็ใหม่ระบบคิดคะแนนก็ใหม่บัตรเลือกตั้งก็เป็นแบบใหม่พรรคใหม่ๆก็เกิดขึ้นเยอะ
เรื่องของ กระบวนการกฎหมาย มันใหม่ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นการที่ปัญหามันจะเยอะเนี่ย ก็พอเข้าใจได้นะ มันใหม่หมด
ที่เราให้คุณผู้ชมดูกราฟิกเมื่อสักครู่นี้ที่คุณทัศนัยรายงานไป สิบสี่ พรรคเนี่ย

แล้วก็จริงพักเพื่อไทยเพื่อไทยเนี่ยขึ้นเยอะกว่าพลังประชารัฐอีก
เพียงแต่ว่าคืออย่างที่บอก

แต่เรื่องการชี้แจงต่างรายละเอียดต่างอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของกรกตจริง
ที่จะทำอย่างไรก็ได้ให้ประชาชนหายคล่องใจให้มากที่สุด
มันต้องเคลียร์มันต้องตอบให้ได้นะครับ